แต่ทีนี้เรื่องของการสร้างความเข้าใจอันนี้มันเป็นสิ่งสำคัญนะ
เพราะว่าเมื่อสักครู่คุณสุดสกุลบอกว่ามันต้องใช้สองปัจจัย
วัคซีนมาหรือยังอันนี้เป็นหน้าที่ของรัฐแน่นอนแหละ

การสร้างความเข้าใจมันเป็นสิ่งสำคัญเอ๊ะแล้วจะเป็นหน้าที่ใคร
หน้าที่ภาครัฐหน้าที่หมอพยาบาลหน้าที่สื่ออย่างพวกเราหรืออย่างไร

ติดตามพร้อมกันในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยจากอาจารย์สุภาพ

สวัสดีครับ คุณน้ำแข็งครับ คุณบุ๊คครับ ครับ ค่ะ
ขอขยายความเรื่องของวัคซีนที่คุณบุ๊คกับคุณน้ำแข็งรายงานไปเมื่อสักครู่
เรื่องนี้มันมีภาพซ้อนอยู่สองภาพใหญ่
ภาพหนึ่งเสียงเรียกร้องให้รัฐเร่งจัดหาวัคซีนมาให้ได้มากที่สุด แล้วให้ได้ไว
ภาพนี้ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาแล้วล่ะเพราะว่านายกก็ออกมายืนยัน
ว่าภายในสิ้นปีเราจะได้วัคซีนมาครบหนึ่งร้อยล้านโดส เพื่อมาฉีดกับคนห้าสิบล้านคน
ล่าสุดนายกยังบอกด้วยซ้ำไปว่าจะหาเผื่อให้ได้อีกห้าสิบล้านโดส
รวมเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบล้านโดส อันนี้เผื่อไว้ขีดเข็มสาม
เอาเป็นว่า เราเชื่อใจนายกเชื่อใจรัฐบาลเชื่อใจกระทรวงสาธารณสุข ว่าหาซื้อได้

แล้วไหนวันนี้ก็มีข่าวดีที่หนังสือพิมพ์หลายฉบับเขาพาดหัวกันว่า
เตรียมส่งมอบให้เริ่มใช้ได้
อันนี้ถือว่า รัฐบาลเนี่ยพลิกเกม กลับลำ ปรับแผน หาวัคซีนเข้าประเทศ ได้ทันเวลา
หลังจากถูกวิพากษ์วิจารณ์เสียยับเยินเละเทะ

ชกเข้าไปนับแปด
แล้วก็ถูกถลุงเสียจนเกือบจะโดนน็อกอยู่แล้วเนี่ยนะ
แต่ว่ายังพอยันกายฟื้นขึ้นมาสู้ได้
อันนี้ก็คอยดูว่าสุดท้ายจะเป็นยังไง
ทีนี้พอหมดห่วงเรื่องจำนวนวัคซีนที่จะได้มาแล้ว

หนึ่งห่วงคนลังเล ไม่อยากจะฉีดวัคซีน
ข้อมูลที่มันฟ้องก็คือข้อมูลที่เป็นข่าวไปเมื่อสักครู่นี่แหละ
ว่าตัวเลขการเปิดจองวัคซีนในคนสองกลุ่ม
รัฐเปิดโอกาสให้คนสองกลุ่ม
จองฉีดวัคซีนมาตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภา
แล้วมายอดรวมวันที่เก้าพฤษภา
คนสองกลุ่มคือกลุ่มผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้น
ที่มีตัวเลขอยู่ประมาณสิบเอ็ดล้านคนกับเจ็ดแสน

กับสองกลุ่มที่มีโรคประจำตัวเจ็ดกลุ่มโรค
อันนี้เขาไปดูในประวัติของกระทรวงสาธารณสุขแล้วมีอยู่สี่ล้านสามแสน
เอาสิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนกับสี่ล้านสามแสนบวกกันก็ประมาณสิบหกล้านคน
หกล้านคนไปจองฉีดวัคซีนเท่าไหร่ครับ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เก้า เก้าวัน
มีตัวเลขหนึ่งล้านห้าแสนกว่าคน
ถ้าตัวเลขเป๊ะท่านก็ดูในจอเอา

รวมกันแล้วทั้งสองกลุ่มเนี่ย
รวมทั้งที่ไปจองกับโรงพยาบาลไปที่อสมเขาไปเคาะประตู
ตามบ้านเนี่ย รวมกันแล้วสิบห้าล้านห้าแสนกว่าคนเนี่ย
จองแค่หนึ่งล้านเจ็ดแสนคน
ที่เหลือสิบสี่ล้านกว่า

เกิดอะไรขึ้นอันนี้ก็น่าจะบอกได้เลยว่า
เขายังไม่เชื่อมั่นในความปลอดภัยของวัคซีน
แล้วก็บางคนอาจจะเอ๊ะเห็นในข่าวแล้ว

รอวัคซีนยี่ห้อนั้นยี่ห้อโน้นที่เขาว่าปลอดภัยกว่าดีไหม
หรืออาจจะมีประเภทที่ว่ายี่ห้ออะไรฉันก็ไม่ฉีด

แล้วยิ่งดูข้อมูลเฉพาะจุดนะ

ไม่ได้แปลว่าเป็นอย่างนี้ทั้งหมด
ท่านเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลชนะ คนนี้อดีตแพทย์ชนบทดีเด่น
อำเภอจนะอยู่ที่สงขลา คุณหมอบอกอย่างนี้
ตัวเลขจำนวนผู้สมัครใจลงทะเบียนฉีดวัคซีนผ่านหมอพร้อมของอำเภอชนะ มีน้อยมาก
แล้วเชื่อว่าทุกอำเภอก็มีลักษณะคล้ายกัน
โรงพยาบาลจนะเปิดฉีดรับฉีดวัคซีนสามร้อยหกสิบรายต่อวัน
ขีดความสามารถที่จะฉีดเนี่ยนะ
ปรากฏว่าตั้งแต่เปิดระบบมามีผู้มาลงทะเบียนผ่านหมอพร้อม สองร้อยสามสิบสอง รายน้อยมาก
แล้วก็ยกตัวอย่างวันที่สามสิบเมษามาลงทะเบียนคนเดียว
เอาวันรุ่งขึ้นวันที่หนึ่งพฤษภาดีหน่อยมากันหกสิบเจ็ดคน
วันที่สอง สามสิบหกคน วันที่สาม ยี่สิบห้าคน วันที่สี่ ยี่สิบสามคน
วันที่ห้า ยี่สิบเก้า วันที่หก สี่สิบห้า และวันที่เจ็ด หกราย
นี่เป็นเพียงโรงพยาบาลอำเภอแห่งเดียว
อาจจะวัดผลเอาไปเป็นตัวอย่างไม่ได้
แต่ว่าพอจะประเมินได้ว่าสถิติมันใกล้เคียงกัน

ไอ้แผนการเตรียมฉีดวัคซีนเนี่ย

มันจะเดินหน้าลำบากเดินหน้าไม่เป็นไปตามเป้า
ทางแก้มันเป็นยังไงครับ
ต้องเพิ่มความถี่ในการสร้างความเชื่อมั่นให้มันบ่อยมากขึ้น

ที่จะชี้แจงข่าวข่าวประเภทที่ทำให้เกิดความกังวลเนี่ย
ไอ้ข่าวประเภทฉีดวัคซีนแล้วตายมั่ง
ฉีดแล้วแขนขาอ่อนแรงมั่ง
ฉีดแล้วมีอาการกระทบต่างนานามั่ง
ข่าวพวกนี้มาที่ไปที่มาเป็นยังไงไม่รู้
แต่ถ้าอ่านเจอแล้วต้องรีบอธิบายว่าพิสูจน์แล้วไม่ใช่
ไอ้คนที่ฉีดวัคซีนแล้วตายเนี่ยมันตายเพราะโรคอื่น
ไอ้คนที่บอกแขนขาอ่อนแรงฉีดแล้วมีอาการเนี่ย
หมอเขาก็ชี้แจงว่าผ่านไปชั่วโมงสองชั่วโมงมันก็เป็นปกติ
แต่ว่าสังคมของสื่อเนี่ยปัญหาก็คือว่า
พอเป็นข่าวฉีดแล้วตายเนี่ยมันเป็นข่าวใหญ่สื่อพาดหัว
ทีวีก็เล่นเป็นข่าวใหญ่ แต่ว่าพอหมอพิสูจน์แล้วว่า
มันไม่ตายเพราะฉีดวัคซีนนะ มันกลายเป็นข่าวเล็กซ่อนอยู่ข้างใน
ทีวีที่เคยเอามาออกข่าวก็ไม่ได้พาดหัวใหญ่
ความกลัวความกังวลมันก็ค้างอยู่ในความรู้สึก
เพราะเขาไม่รู้ว่าจริงแล้วมันเป็นยังไง
ผมคิดว่าเรื่องนี้พวกเราที่ทำสื่อก็ควรจะร่วมมือกัน
ตระหนักประเด็นนี้ว่า เราควรจะร่วมมือกันขจัดความกลัว
การฉีดวัคซีนได้ยังไง
รัฐเองก็ต้องมีปัญญามีวิธีการมีเทคนิคที่จะพูดให้คนรู้
แล้วเรื่องแบบนี้เนี่ยรู้อย่างเดียวมันไม่พอ
รู้แล้วต้องให้เข้าใจด้วยให้เข้าใจก็ยังไม่พอ
ต้องให้เกิดความเชื่อมั่นด้วย
จำไว้นะรู้เข้าใจและเกิดความเชื่อมั่น
แล้วจุดอ่อนของการทำเข้าใจของภาครัฐเนี่ยมีปัญหาตรงนี้มาตลอด
ส่วนใหญ่ทำได้แค่ทำให้คนรู้ผิวเผิน
แต่ไปไม่ถึงทำให้คนเชื่อมั่น
การที่จะพูดให้คนเชื่อมั่นเนี่ยเรื่องนี้เรื่องใหญ่
แล้วไม่จำเป็นต้องคนที่มีตำแหน่งสูงสูงนะที่คนจะเชื่อมั่นเนี่ย
คนไม่มีตำแหน่งแต่คนพูดและคนเชื่ออย่างหมอยงเนี่ย
ควรจะให้ท่านออกมาพูดบ่อยๆ เพราะหมอยงพูดแล้วคนเชื่อถือมากกว่านายกพูด
ฉะนั้นถ้าคนไม่เชื่อมั่นมันจะมีความสำคัญ
ส่วนประเด็นเรื่องศักยภาพในการฉีดวัคซีนเนี่ย นายกตั้งเป้าว่าปีนี้ต้องฉีดให้ได้ครบห้าสิบล้านคน
ลองคำนวณตัวเลขง่ายอย่างนี้สิครับวันนี้วันที่สิบพฤษภาใช่ไหมล่ะ
ก็เหลือเวลาเจ็ดเดือนกับยี่สิบวันจะสิ้นปี เอาจำนวนคนที่ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย
ลบออกจากห้าสิบล้านคน ก็จะพบว่า
เหลืออยู่ประมาณสี่สิบแปดล้านคน ถ้าจะครบ สี่สิบแปด ล้านคน
ภายในเจ็ดเดือนยี่สิบวันเนี่ยคิดแล้วเนี่ยวันหนึ่งต้องฉีดให้ได้
เกือบห้าแสนคนสี่แสนกว่าว่าอย่างนั้นเถอะ
คำถามคือทำได้เหรอครับ เรามีศักยภาพเพียงพอไหม
ที่จะฉีดวันหนึ่งเกือบห้าแสนคน เรามีบุคลากรที่เป็นคนฉีดเนี่ย
พร้อมหรือยัง อันนี้ก็เรื่องใหญ่
แต่ว่าเรายังดีที่นักธุรกิจและเอกชนรายใหญ่
เขาผนึกกำลังกันที่จะช่วยรัฐบาล แม้กระทั่งสถานที่อะไรต่างๆเนี่ย
เขาพร้อมจะให้ความร่วมมือ ฉะนั้นเรื่องนี้ทำยังไงที่จะให้เป็นไปตามเป้าหมายสุดท้าย
ท้ายสุดอาจจะต้องปรับแผนให้เหมือนที่ต่างประเทศเขาทำไหม
คือเดินเข้าไปร้านขายยาบอกมาฉีดวัคซีนครับ
วักบัตรประจำตัวประชาชนให้เขาเขาฉีดให้เลย
เขาทำระบบกันยังไงล่ะที่อเมริกประธานาธิบดีนายกที่แคนาดาเนี่ย
ทั้งผัวทั้งเมียใส่เสื้อยืดนุ่งกางเกงยีนเข้าไปร้านขายยา
ไม่มีใครล้อมหน้าล้อมหลังมาถึงบอกว่าผม
มาฉีดวัคซีนครับเจ้าของร้านขายยาขึ้นมาเอ้า
ท่านนายกมาอ้าวฉีดวัคซีนให้ เขาไม่เห็นจะต้องทำเป็นการลงทะเบียน
จัดระเบียบจัดคิวอะไรกันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต
ทำไมเขาทำเรื่องง่ายเออทำไมเขาทำเรื่องยาก
ให้เป็นเรื่องง่ายแล้วทำไมเราถึงทำเรื่องง่าย
ให้เป็นเรื่องยากอันนี้ก็ฝากไว้เท่านั้นนะครับ
มันจะไปถึงตรงนั้นได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่คือเรื่องของวัคซีน
ที่เป็นเรื่องใหญ่ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะฮะมาตอกย้ำเรื่องของการรับวัคซีน
ป้องกันโควิดสิบเก้ากันต่อนะฮะในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ
อาจารย์ย้ำนะ รู้เข้าใจเชื่อมั่นสำคัญ ที่สุดจริงๆนะคะ ครับ ใช่ครับ ครับ